มาติดตามความคืบหน้าคดีพบศพของหนุ่มนิรนามนะครับ
ที่ถูกตัดมือทั้งสองข้างแล้วก็ตัดศีรษะ
แล้วก็ทิ้งน้ำที่แม่น้ำแควร์น้อยอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ล่าสุดตำรวจไปพบร่องรอยเบาะแสที่บ้านพักคนงานแห่งหนึ่งนะครับ
โดยมีคนยืนยันว่าศพนิรนามที่มีรอยสักอยู่นั้น

ตอนนี้ได้ควบคุมตัวผู้ที่คาดว่าจะรู้เห็น
แล้วก็เห็นเหตุการณ์นั้นมาสอบปากคำแล้วนะครับ
แต่ว่าผู้ต้องสงสัยคนสำคัญที่เป็นพี่ภรรยาของผู้ตาย

ติดตามจากรายงานของคุณยุทธนาตุ้มมีครับ
เวรแรงงานชาวพม่ายืนยันหลังเห็นภาพศพชายถูกตัดมือตัดศีรษะ
ลอยในแม่น้ำแควน้อยอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ว่าเป็นนายสู่ไข่แรงงานชาวพม่าเหมือนกัน
เพราะมีรอยสักรูปฮนุมานที่แขนซ้าย
และยังบอกด้วยว่าเห็นนายสุขัยครั้งสุดท้าย
ตอนเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้เอกใจ

อีกทั้งบ้านพักนายสุขัยที่อยู่กับนายสุนัยสองคน
อยู่ด้านล่างติดกับแม่น้ำแควน้อย
นายสุนัยจึงเป็นผู้ต้องสงสัยในขณะนี้
คือเป็นรูปรอยสักแบบนี้เลย อ๋ออันนี้มาเห็นเห็นอย่าง ครับผมครับ

ครับครับอันนั้นแหละเขาแทงไว้ ไอ้สุไข่มันทีแรกมันเขามาอยู่สิบกว่าปีตอนนี้ ก็กลับพม่าไปแล้วครับกลับ
มานี่ก็ได้สองเดือนกว่า เห็นวันไหนครับ วัน น่าจะเป็นวันศุกร์.
ก้นวันแม่ครับ ครับผมตอนเย็นตอนเย็นครับเขากลับมาจะทำงาน

ไม่เห็นเลยครับพักอยู่กับไอ้นายสองคนนั้นนะครับ
ไอ้พี่ชายเมียไอ้สุขัยครับ
นายขาวหัวหน้าคนงานอ้างว่าเป็นคนพบร่องรอยทะเลาะวิวาท
มีรอยเลือดและข้าวของกระจัดกระจายเป็นคนแรก
แต่ก็ไม่เห็นนายสุขัยและนายสุนัย
ก่อนแจ้งเจ้าของที่และอ้างว่าเจ้าของที่สั่งให้ทำความสะอาด

เพราะว่าจุดนี้อยู่ห่างจากแม่น้ำไขว้น้อยเพียงนิดเดียวนะครับ

ถึงเศษผ้าถุงที่คาดเอวของผู้ตายด้วยครับ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจบ้านพักหลังนี้ซึ่งอยู่ภายในสวนผลไม้
คราบเลือดบางส่วนที่ผนังเศษผ้าถุงลายเดียวกันกับที่ผูกเอวผู้ตาย
จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและจะตรวจเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ ผู้ตาย
ส่วนนางสาวลิลลี่หลานสาวนายสุนัยและนายสุขัยก็เป็นน้าเขยด้วย
บอกว่าเป็นคนช่วยล้างคราบเลือดเก็บข้าวของเครื่องใช้โยนทิ้งแม่น้ำ
ตามคำสั่งของเจ้าของสวนเท่านั้น
ไม่ทราบว่าทั้งสองคนทะเลาะวิวาดกันตอนไหนแล้วหายไปตอนไหน
ส่วนลูกสาวผู้ตายชื่อโออายุสิบหกปีอยู่กับแม่ไม่ทราบความเคลื่อนไหวของพ่อ

กันจึงเพิ่งจะทราบข่าวว่าพ่อเสียชีวิตวันนี้
ตำรวจภูทรไซโยกจึงควบคุมตัวในขาวลิลลี่และสามีรวมถึงลูกสาว
ไปสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายสุนัยมีอาการเพี้ยนเป็นบางเวลา
ส่วนนายสุขัยก็ชอบดื่มเหล้าเมาเป็นประจำทุกวันอาจเป็นสาเหตุทะเลาวิวาท

คือ จากการสอบสวนพยาน ที่เกิดเหตุเนี่ย
คือในในไข่คนตายเนี่ย
เป็นคนชอบกินเหล้าแล้วเมาอารวาสประจำครับ
ส่วนใดก็เป็นคนแบบ เบอร์เพี้ยนหน่อยนะครับ
ก็คงจะเป็นเป็นความเบอร์ความเพี้ยนด้วย
ก็เลยมีเหตุทะเลาะปากเสียงกันก็เลยฆ่ากันตายครับ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงทำไมต้อง ตัดหัวตัดแขนนี่
ก็ยังไม่ได้ตัวในในมาเราก็เลยยังไม่ทราบนะฮะ
แต่อาจจะเป็นเพราะความทำเพราะความเพี้ยนไม่ได้โกรธแค้นอะไรขนาดนั้น

พรุ่งนี้ชุดสืบสวนยังลงพื้นที่ต่อเนื่อง

ก็อาจขออำนาจศาลออกหมายจับในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน นิพนธ์ดอกคำถ่ายภาพ ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน